ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์โรคร้ายที่เกิดขึ้น
เพียงแต่ทำลายสุขภาพกายและใจ
แต่ยังทำลายโอกาสในการทำมาหากิน
เปลี่ยนชีวิตหลายครอบครัวจากหน้ามือเป็นหลังมือมาแล้ว
และครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ก็เช่นกันครับ
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันก่อนครับ
บ้านหลังนี้ผมอยู่มาก็สิบกว่าปีแล้วครับ
ถ้าฝนตกมานี่คือฝนย้อยใส่คือจะเปียกหมดที่นอน

แฟนต้องลุกเอากระดาษหนังสืออะไรไปเหน็บตามหลังคาที่รอยรั่ว
มีลมนี่บ้านคือจะสั่นไหวทั้งหลังเลยพี่

กลัวไม่มีที่นอน
ถ้าเกิดทิ้งไว้นานก็จะพังแน่นอนครับล้มแน่นอนนะครับ
ครอบครัวของผมก็มีอยู่สี่คน
ก็มีผมแฟนหลานแล้วก็ลูกชายอยู่ด้วยกันสี่คน
ชื่ออุเทนเอ็มโอดครับ อายุ สี่สิบสี่ ปีครับ อาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไปก็ทำก่ออิฐฉาบปูน ปูกระเบื้องอะไรนี่ทำได้อยู่ครับ
ถ้ามีงานก่อสร้างก็ไปกับแฟนก็ได้เป็นรายวันจากวันละสาม

บ้างไม่มีบ้างเป็นบางช่วงครับ
บางทีมันไม่ค่อยต่อเนื่องครับ
แต่ก่อนมันก็พอกินพอใช้ค่ะ
แต่พอมาหลังคือเป็นภูมิแพ้ค่ะ

จะเป็นผื่นแดงมันจะขึ้นแล้วเราจะแสบ
คันมันจะเป็นหนองอะค่ะผู้พอง

ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่แกก็ต้องทำ

สักวันสองวันให้มันเบาแล้วก็ต้องทำอีก
เขารู้สึกทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนี้

จะได้ทำงานบ้างอะไรบ้าง

เสียใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้
เวลาที่ไม่มีการก่อสร้างผมก็จะไป

เราลองเหมากันไหมเผื่อจะได้
เงินมากขึ้นนะคะเพื่อมาซ่อมแซมบ้าน
บ้านที่อยู่ผูหมดแทบอยู่ไม่ได้ค่ะ

ไม้มันผูลงไปคานก็ลมติด

ที่จะได้เหมือนจะได้เงินทำงาน

เราเหมาทั้งของทั้งแรงจ่ายค่าลูกน้องบ้างอะไรบ้าง

วัสดุก่อสร้างนี้จะไม่ไม่คงที่ครับ
แต่เราดันไปคิดราคาเดิม
แล้วก็ลูกน้องเราต้องจ่ายเขาทุกวัน

แต่มันไม่ได้อย่างที่เราคิดมันก็ขาดทุนไป
ผมก็เครียดไม่รู้จะทำยังไง
รู้สึกท้อแต่เราก็ถอยไม่ได้

แต่มันไม่ไม่ถึงที่สุดบางทีมันก็แย่

หนูขอโทษพี่จ้ะหนูไม่มีจริง

หารับจ้างบางทีเขาก็ไม่จ้าง

คราวนี้คือต้องต้มให้ลูกกิน

หันไปมองน้ำปลาคือน้ำปลาก็ไม่มีแล้วค่ะ

ทำให้มันเค็มให้เอาใส่ข้าวต้มให้มันมีรสชาติ

เราก็จะให้ลูกกินก่อน

ข้าวปลาก็แทบไม่มีกินเลย

ก็อยากให้แกได้กินอะไร ดีอย่างคนอื่นบ้าง

ยืมเงินของญาติบ้างอะไรบ้าง
เติมน้ำมันรถมอไซค์ไปหาแถว
เราขับรถไปข้างทางจะเห็นมีงานก่อสร้าง
ก็จะมีคนก่อสร้างเราก็จะไปดูเขาว่า

ถามแต่เขาก็ไม่ค่อยรับเพราะมันช่วงวิกฤตพวกอะไรนี้

ไปถึงในเมืองตัวในเมืองตากอะค่ะพี่สามสิบสี่สิบโลอะ
พยายามไปทุกที่คือไม่ได้กินอะไร
คือเราไปวันนั้นก็ยันยันบ่ายค่ะ

ไม่เหมือนเวลาไปเอาเลยเวลาไปเอา เหมือนขอทานเลย
เขาว่าให้ครอบครัวหนูนะพี่เหมือนขอทานเลยแต่เวลาจะจ่ายดอก
ทำไมเหมือนไม่ไม่เหมือนที่จะไปเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าให้
คิดเราจะเอาตรงไหนให้ลูกกินอะไรอย่างเงี้ยเราคิดแต่มันคือท้อ
วันนั้นแฟนก็ปรึกษา ว่าเฮ้เราเรามากินยากันเลยไหมยาตายยกครอบครัวเลยไหม
แฟนพูดอย่างนี้นะครับ ตกใจครับว่าแฟนคิดได้ยังไง
เสียใจเหมือนเราเป็นผู้นำไม่ดี แต่เราต้องสู้
แฟนก็ให้กำลังใจตลอดสงสารลูกด้วยค่ะแฟนก็บอกใจเย็นเดี๋ยวสักวันคงดีอะไรเงี้ย
แต่หนูรู้ว่าใจเขาก็คิดแต่เขาจะปลอบใจหนูตลอด
ผมก็เป็นห่วงสุขภาพของพ่อกับแม่ ไม่อยากให้พ่อกับแม่เครียดครับ
ผมก็จะตั้งใจเรียนทำงานดีๆครับหาเงินมาให้พ่อกับแม่แล้วก็ส่งน้องเรียนครับ
แม่สอนให้เช็ดพื้น หนูก็อยากช่วย
แม่ทำงาน แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยค่ะหนูรักพ่อกับแม่มากค่ะหนูอยากให้พ่อกับแม่อยู่บ้านที่ดีๆกว่านี้ค่ะ
มีทุนสักก้อนหนึ่งแฟนก็อยากจะค้าขายไม่ต้องไปรับจ้างเขาเพราะเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรมันลำบากครับ
ที่เหลือก็จะซ่อมแซมบ้านให้ลูกได้อยู่แบบคุ้มฟ้าคุ้มฝนที่อยู่แบบ กินอิ่มนอนอุ่นอะไรก็นี่ก็พอใจครับ
ขอต้อนรับครอบครัวน้องเทนนะครับจากจังหวัดตากครับเทนสวัสดีครับขวัญสวัสดีครับ
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปเหรอครับ ครับ
เป็นงานก่อสร้างครับก่อสร้างก่ออิฐฉาบปูนอะไรนี่ทำได้ครับทำได้หมดครับ
ปกติเนี่ยเราคือยังไม่มีหนี้สินเลยใช่ยังไม่มีเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนี่เขาคิดที่จะขยับขยายเพื่อครอบครัว
มันไม่มีเงินทุนเทนก็เลยเริ่มกู้หนี้ ใช่ครับกู้มาสามหมื่นครับ
มาเป็นทุนซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างทำอะไรนี่ครับ
ก่อสร้างเพราะเราจะเหมาเองนะครับ เทงเคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อนไหม
ผู้รับเหมา แล้วมันมาพลาดตรงไหน เพิ่งเคยทำครับเพิ่งเคย
เราคำนวณผิดพลาดครับเราไปเหมาทำบ้านแต่มันขาดทุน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
ประเมินผิดครับมีของขึ้นบ้างบางทีลูกน้องมาบ้างไม่มาบ้าง
เราทำเองบ้างมันมันไม่ทันเวลาครับเราก็ตอนนี้เราก็จะเริ่มขาดทุนครับ
เราทำเองมันก็ล่าล่าช้าครับ แล้วฝืนส่งงานเขาจนเสร็จไหม เสร็จครับ
จากที่กู้มาสามหมื่นครับเงินก็ไม่เหลือใช้หนี้เลยครับ
เพราะต้องจ่ายลูกน้องด้วยจ่ายค่าของหมดไปใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถือว่าขาดทุน พับโปรเจกต์นี้ ใช่ครับ ครับ
แล้วแล้วเทนทำยังไง พอดี เพื่อนผมเลี้ยงไก่พันไข่
ไปเห็นเขาก็คิดว่าน่าจะมีรายได้อะไรเสริมก็เลยไปกู้เงินมาอีกครับ
กู้มาอีกสองหมื่นครับ ทำอะไรได้บ้างสองหมื่นนี้ได้ไก่มากี่ตัวยังไง
หลายตัวเหมือนกันพอดีเพื่อนเขาขายให้ด้วยครับ ไก่พัน ไข่ครับ มันเป็นไก่เนื้อหรือไก่ ไข่
พันไข่ครับ แล้วเลี้ยงอยู่นานแค่ไหนครับ ประมาณเดือนสองเดือนครับ
มันมีโรคระบาดครับปั๊บตอนนี้ไก่ก็ตาย ยกเล้าเลยเหรอ
ก็เหลือประมาณสิบตัวอะไรนะครับประมาณนั้นครับ
คือที่คุณกู้มารอบสองเนี่ยสองหมื่นเนี่ยเทนก็คือลงกับไก่หมดเลยครับ
จริงจริงมีเงินติดกระเป๋าอยู่อยู่บ้างไหมในตอนนั้น เหลือนิดนิดหน่อยหน่อยครับ
ประมาณพันสองพันสองพันบาทครับ แล้วเห็นบอกว่าเงินก้อนสุดท้ายที่เหลือละสองพันนั้น
เทนเอาไปทำอะไร แฟนทำลูกชิ้นทำอะไรทอดลูกชิ้นย่างหมึกขายบ้างครับ
แรกก็พอขายได้ค่ะ แต่พอหลังๆมาคือขายไม่ได้เลย อืม
มันก็ทำให้ทุนที่ว่าเรามีอยู่มันก็ค่อยหมดไปหมดไปค่ะ
ระหว่างที่นั่งขายลูกชิ้นเทนก็ไม่ได้อยู่เฉยก็คือออกหางานเหมือนกันตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บ้านเพื่อนบ้างบ้านญาติบ้างผมจะต้องวิ่งหางานใครให้ทำอะไรผมก็ทำหมดครับ
จริงงานเนี่ยเขาไม่เกี่ยงเลยนะคุณผู้ชมนะเห็นบอกว่ายี่สิบบาทห้าสิบบาทอะไรคือคือทำหมด
ทำครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดต้นมงต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็คือขึ้นตัดกิ่งมงกิ่งไม้
ไม้รับได้ย่าอะไรต่ออะไรเอาครับแต่ขอให้มีงานมาครับมีเงินให้ลูก
แล้วผมมาเห็นใจเขาอยู่อย่างหนึ่งนะเขาก็กลับไปของานนะอย่างตามไซส์งานก่อสร้าง
ใช่ครับแต่เขาอะก็ประสบกับโควิดอีกเหมือนกันเหมือนกันครับ
ไปที่ไหนเขาก็บอกว่า งานมันเต็มแล้วลูกน้องเขาก็เต็มแล้ว
งานไม่มีครับเขาว่าไม่มีงาน เทนช่วงนั้นลำบากแค่ไหนครับ
บางครั้งสมมุติว่าข้าวแทบจะไม่มีให้ลูกกินก็มีครับบางครั้ง
เห็นมีอยู่ภาพหนึ่งที่ขวัญไปตักข้าว วันนั้นคือ มันเหลือข้าวอยู่
ครึ่งกระป๋องเองค่ะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันได้เยอะค่ะ
คือต้มหันไปมองดูในครัวก็เลยเอาเกลือค่ะ
โรยให้มันมีรสชาติมากขึ้นค่ะ ให้ลูกกินกัน ถามแกว่า อิ่มไหม อิ่มไหม
แกก็จะบอกว่าอิ่มแต่ว่าแกก็จะเปิดกินน้ำเยอะเยอะค่ะ
เพื่อให้มันอิ่ม อย่างภาพในเรื่องราวอะ พี่เห็นหน้าขวัญว่านั่งมองลูกกินแล้วเหมือนน้ำตาซึมเลย
วันนั้นมันรู้สึกยังไงบ้างครับ ก็แค่นั้นก็สุดสุดแล้วค่ะเสียใจค่ะ
จริงแล้ววันนั้นทีนอิ่มไหมลูกถามจริงเลย อิ่มครับ
จะเป็นคนที่ จะไม่ให้ค่อยพูดให้พ่อแม่เสียใจค่ะ
ไม่อิ่มอะไรนี่แกจะจะไม่พูดค่ะถ้าถามแกจะว่าอิ่มอย่างเดียว
แล้วสรุปวันนั้นขวัญกระเทนได้กินข้าวไหมครับ ไม่ได้กินค่ะคือมันมีส่วนอ้อยอยู่
ก็เลยพากันเดินไปค่ะไปขออ้อยเข้ามาค่ะปอกแล้วก็ฟันให้เป็น ก้อนก้อนนะคะ
แต่คือว่าจะไม่ให้ลูกรู้ว่าเราหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นอกจากเห็นภาพนั้นแล้วเนี่ย
มันจะถูกกดดันจากเจ้าหนี้ด้วยแล้วถูกไหม ใช่ครับ
วันหนึ่งเราต้องส่งเขาเท่าไหร่อะขวัญ ก็ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่มีเขาก็จะบวกเพิ่มเราอีกห้าสิบบาท พอมาหลังหลังหนูไม่มีงานทำเขาก็
ก็โทรมาทวงค่ะแล้วเขาก็ด่าก็ว่าให้ พอโดนเขาด่าใส่ในโทรศัพท์มาแล้วเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยรู้เลยว่าเครียดมากเครียดถึงขนาดไหนครับ เครียดค่ะ
มาปรึกษาแฟนว่าเรากินยาตายกันยกครัวเลยไหม
ไม่ต้องทิ้งภาระอะไรไว้ให้ใครอะค่ะ ได้ยินอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกยังไง?
เสียใจครับ มันเหมือนเราทำไม่ ดูแลครอบครัวไม่ได้
มันความคิดนะครับแต่ใจผมไม่ไม่ท้อนะครับ
ก็เลยบอกแกว่า วันหนึ่งเราต้องยืนขึ้นมาจนได้
สักวันหนึ่งต้องยืนให้ได้ผมก็เลยบอกแฟนไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้แล้วเนี่ยก็คือปรึกษากันเข้ากรุงเทพเหรอ
พอดี ผมหางานแถวบ้านอะไรแล้วมันไม่ค่อยมีงานครับ
พอดีเขารู้จักคนที่ทำงานอยู่ที่หลานอะไรอยู่ที่กรุงเทพ
ก็เลยให้ปรึกษาถามว่าจะทำยังไงแกก็โทรมาถาม
มาสมัครงานอะไรกัน ก่อสร้าง ก่อสร้าง แต่ หัวหน้าเขาก็ไม่รับค่ะ
เพราะช่วงนี้เขาไม่ค่อยรับคนคราวนี้หนูก็เลยโทรไปขอหลานว่า
ขอหัวหน้าให้รับหน่อยคือไม่มีงานจริงอะค่ะ
หลานก็เลยขอให้ค่ะเขาก็รับแต่คราวนี้จะมาก็ไม่มีค่ารถมาค่ะ
เพราะเราไม่มีเงินติดตัวมันแต่บาทเดียวก็เลยขอเบิกเขาก่อน
ค่ะเป็นค่ารถมาระหว่างที่เข้ากรุงเทพมา
พอได้งานจากเท่าแก่แล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นก็รับงาน
คือก่อสร้างนั่นแหละครับเป็นงานหลักใช่ครับแต่เห็นบอกว่าวันว่าง

ก็เลยพากันเก็บเสร็จกระดาษ
ที่เขาเอามาทิ้งแล้วแล้วก็เอาไปขายค่ะ

ก็ไม่เท่าไหร่ครับยี่สิบสามสิบบาทอะไรครับประมาณนี้
จริงเนี่ยสองคนที่ไม่เคยจากบ้านมาเลย

กับครั้งแรกที่ห่างลูกมาทิ้งลูกมาเนี่ย
ทุกทีนี้ก็เคยทำบ้างคนเดียวผมจะมาคนเดียวบ้างอะไร

เอาแล้วถ้าอย่างนี้แล้วลูกอยู่กับใครเด็กอยู่กับใครอะ

บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้ก็ได้ค่ะ

ไหม ร้องอยู่ไม่ได้หรอก ร้องครับ
เชื่อเถอะพ่อแม่บอกว่าจะไปอะยังไงก็ร้องใช่ป่ะ

แม่จ๋าสู้นะสู้นะเพื่อหนูแกจะพูดอย่างเงี้
ก็รู้สึกก็เหมือนมีกำลังใจค่ะมีกำลังใจที่จะสู้เพื่อลูกต่อไปค่ะ
เหรอลูกเหรอแตนให้กำลังใจแม่เหรอลูก

แล้วบอกรักแม่ไหมลูกเวลาแม่กับพ่อโทรมา
รักค่ะ

เป็นหลานหนูค่ะหนูที่ที่จริงแล้วเป็นเป็นย่าค่ะ
แต่เขาก็จะเรียกพ่อเรียกแม่สนิทเลย
เรียกพ่อเรียกแม่ค่ะคือเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะแล้ว
เห็นบอกสองคนพี่น้องนี่เขารักกันมากเลยนะ

ได้ปลานิลได้ปลาช่อนค่ะ

ทำไมหนูคิดต้องไปจับปลาล่ะลูกทำไมทำไม
ก็เอามาทำให้แม่ทำกับข้าวกิน
เออดีเนอะไม่ไม่อดตายอะ

แล้วมีไปหารายได้เสริมอีกเหรอทีน
ก็ไปเก็บด้วงไปขายให้เพื่อนที่โรงเรียน
แล้วเขาไปทำอะไรครับไอ้ด้วงคนนี้
นักเรียนเขาจะไปงัดกันครับเอาไปเล่นกันครับ

ที่หน้าบ้านครับมันมีหลอดไฟครับ
โอ้โหหวานกรอบเลยทีมบอกว่าโอ้วันนี้ได้อีกแล้ว

ให้แม่ซื้อกับข้าวกินครับ
แล้วผมเห็นนะครับเหมือนที่คุณผู้ชมก็เห็นอยู่นะ
สภาพบ้านคือถ้าลมแรงมาก็หอบไปได้เลยเหมือนกัน

สังกษีที่บอกอะครับว่าถ้าเกิดว่าฝนฟ้าตกเปียกไหม
เปียกค่ะคือมันมันกันฝนอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
ถ้าก็มีที่นอนคือว่าจะไปขอป้ายที่ติดตามทางมากันฝนค่ะ

ตอนนี้รอวันพังอย่างเดียวว่างั้น
ค่ะคือรอวันพังทับลงมาอย่างเดียวค่ะ
ถ้าลมแรงนี่คือไม่ได้แล้วค่ะกลัวอยู่ไม่ได้แล้ว
เทนตอนนี้จริงแล้วเรามีหนี้เท่าไหร่

เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ได้ทุนไปนะครับเทนจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนเลยครับต่อชีวิตอะไร
ก็อยากจะไปให้แกค้าขายจะได้ไปทำกินอยู่ที่บ้านด้วยอยู่กับลูกด้วย
ถ้าเหลือจากนั้นผมก็จะต่อเติมบ้าน
ใช้หนี้บ้าง ใช้หนี้บ้างใช้หนี้เขาบ้าง
วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับปัญหาก็เหมือนกับเม็ดทรายไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก
ถ้ามันเข้าตาก็ทำให้เจ็บและทำให้ตาพล่ามัวได้เหมือนกัน
ครอบครัวของพี่เทนในวันนี้นะครับที่จะมาขอโอกาสสู้
เพื่อให้พ้นผ่านวิกฤตอันเลวร้ายครั้งนี้ไปได้
ด้วยการพิธีโจทย์คำถามให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องเทนจากจังหวัดตากนะครับ

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ทำเพื่อครอบครัวนะครับสมาธิดีนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องเทมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องเนี่ยถ้าเทนมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองจังหวัดตาก
เรื่องที่สามเสกโลโซ

เรื่องจังหวัดตากครับ
ศึกษาข้อมูลจังหวัดตากมาดีไหมครับ

จังหวัดเรามีของดีหรือสถานที่อะไรดังบ้างครับ
ก็มีเขื่อนภูมิพลครับ
แล้วก็วัดพระธาตุบ้านตากครับ

จะเป็นเมี่ยงไส้เมี่ยงพวกอะไรนะครับ

เทนจริงแล้วเคยได้ไปเที่ยวงานกาชาติบ้างไหม

ตราประจำจังหวัดของเราเป็นรูปอะไรพอจะทราบไหมครับ

สมเด็จพระนเรสวนมหาราชทรงช้าง
ก็อาจจะมีต้นไม้ข้างหลังหรือเปล่าไม่ทราบได้
แต่ว่าเขาน่าจะจำได้นะครับ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดของจังหวัดตากไม่ถูกต้อง

ที่หนึ่งต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นแดง
ตัวเลือกที่สองสัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลากา
ตัวเลือกที่สามมีพื้นที่ติดกับจังหวัดอื่นเก้าจังหวัด
ตัวเลือกที่สี่แบ่งออกเป็นเก้าอำเภอ
ก่อนที่จะมารายการนี้ผมก็ศึกษาข้อมูลของจังหวัดตากมาบ้างครับ
จะมีพวก อำเภอพวกสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดครับ
ก็พอมาเจอโจทย์ข้อนี้มันก็ยากอยู่ครับ
เพราะบางข้อมูลผมไม่ได้ศึกษามาครับ
แต่ก็พยายามตอบให้ได้ครับ
ข้อสามครับ มีพื้นที่ติดกับจังหวัดอื่นเก้าจังหวัดครับ
ตัวเลือกที่สามมีพื้นที่ติดกับจังหวัดอื่นเก้าจังหวัดครับ

ไม่มั่นใจข้อสองข้อสามไม่มั่นใจ
เอาล่ะสิแต่คุณตอบไปแล้วนะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องทีนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องทีนครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องลูกชิ้น เสกโลโซฟุตบอล น้องแตน

เชิญน้องทีนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เห็นบอกว่าหนูเป็นตัวแทนเหรอจริงไหมลูก

รู้จักนักฟุตบอลไทยคนไหนบ้างลูก

จริงแล้วเนี่ยโตขึ้นนะลูกหนูก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้

เอาล่ะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักเตะคนใดเคยไปค้าแข้งที่ประเทศสเปน
ตัวเลือกที่หนึ่งธีรสินแดงดา
ตัวเลือกที่สองธีราธรบุญมาทัน
ตัวเลือกที่สามกวินธรรมสัจจานันท์
ตัวเลือกที่สี่ชนะทิพย์สงกระสิน
ตอนนี้นักฟุตบอลที่ผมติดตามคือชนะทิพย์ครับ
พอเจอโจทย์ข้อนี้ผมก็ยากครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งครับธีรสินแดงดาครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งธีรสินแดงดาครับ

แต่ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เอาละลูกหนูยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่ขวัญแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ขวัญ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ขอเชิญแม่ขวัญมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

สาเหตุที่ขายลูกชิ้นทอดก็เพราะว่า

อ๋อก็เหมือนกับเด็กนักเรียนกินอย่างนี้ใช่ไหมครับ

หยุดมาตั้งแต่ช่วงที่โควิดเนี่ยค่ะ

เอาละวันนี้นะฮะลูกชิ้นนะครับ
ทบทวนความหลังกันในรายการนี้นะครับ

พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ลูกชิ้นหมูนะครับนี่มีสองกระมังเลย
แล้วก็มีไม้เสียบมีถุงมือให้นะครับ

มานี่
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
เสียบลูกชิ้นจำนวนห้าสิบไม้ภายในเวลาสามนาที
ที่ร้านก็จะขายลูกชิ้นหมูค่ะ
เสียบได้วันละประมาณสี่ห้าสิบไม้ค่ะ
ปกติก็จะเสียบกับพี่เทนบ้างเสียบคนเดียวบ้างค่ะ
พอเจอโจทย์ข้อนี้คิดว่าน่าจะทำได้ค่ะสู้ค่ะ

เริ่มครับ หนึ่งไม้นะครับคนละหนึ่งไม้ไปแล้วนะฮะ สองแล้วนะฮะ ตีสักคนละยี่สิบห้าไม้นะครับห้าสิบไม้เวลา
นาทีนะครับตอนนี้เวลาถ้าเรานับเป็นวินาทีเข็มวินาทีเดินไม่หยุดเลยนะครับเดินไม่หยุดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้อง

เช่นกันนะครับ ได้กี่ไม้
ไม้แล้ว ขวัญกี่ไม้แล้ว สิบแล้วนะ สองสี่ สิบ
หก แปด เก้า เทนได้เก้านะครับ

ต่อสิบแล้วครับ สิบสี่นะครับ พี่ขวัญได้สิบหกไม้แล้วนะสิบ

แล้วนะครับ

สิบหกค่ะ

พี่ขวัญได้กี่ไม้แล้ว สิบเก้าแล้วจ้ะ

พี่เทงกี่ไม้ ยี่สิบเอ็ดไม้แล้วนะ อันนี้ไม้ที่

สอง กี่ไม้แล้ว

สี่แล้วกัน

เดี๋ยวให้พี่เทพี่นี่วางก่อนครบไหมครบแล้วยกมือครับ
จำนวนลูกชิ้นครบไม้นะครับแต่เวลาสามนาที คิดว่าได้ไหม ได้ ได้ค่ะ

ขวัญครับยังไม่หมดหน้าที่ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งสาวในบ้าน
จะเลือกเรื่องไหนให้น้องแตนขึ้นมาตอบเหลืออยู่สองเรื่องก็คือเรื่องเสกโลโซ
และเรื่องน้องแตน เรื่องน้องแตนค่ะ
แตนอาจจะอยากตอบเรื่องเสกโลโซก็ได้นะ
เลือกน้องแตนนะ ค่ะ ขอให้โชคดีครับน้องแตนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

วันนี้เขาเลือกเรื่องน้องแตนให้ตัวหนูตอบเลยนะลูก

หนูไม่รู้เดี๋ยวต้องถามนะลูกนะว่าน้องแตงเกิดวันที่เท่าไหร่นะลูกนะ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพินภาจันเกตค่ะ

แตนชอบเสื้อสีอะไร

สีแดงชอบเสื้อสีแดงนะลูกนะ
แต่จริงแล้วเนี่ยที่บ้านเนี่ยจะมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งเป็นรูปเจ้าหญิงเหรอลูกเหรอ

เสื้อเสื้อหนูค่ะ

คำถามอยู่ที่เสื้อตัวนี้นะลูกนะ
แตนเป็นเสื้อของหนูนะลูกเพราะฉะนั้นคิดดูดีนะลูกนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นกที่อยู่บนเสื้อตัวนี้
มีสีอะไร

และตอนนี้เป็นรูปเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ

คำถามข้อนี้ไม่ยากหนูตอบถูกแน่ๆเลยค่ะ
ตัวเลือกที่สี่สีน้ำตาลค่ะ
ตัวเลือกที่สี่สีน้ำตาลครับ

เอาละฮะสี่ข้อครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยแล้วลุ้นกันต่อนะครับว่า

บ้านของพ่อเทนนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อเทนจากจังหวัดตากนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไร

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสสี่ตู้จะประกอบไปด้วย
เงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะพี่เทนมีแต่ได้กับได้
จะได้มากหรือได้น้อยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันเลยครับ

ผมก็เป็นห่วงสุขภาพของพ่อกับแม่
ก็จะตั้งใจเรียนทำงานดีครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นักเตะคนใดเคยไปค้าแข้งที่ประเทศสเปน
ตัวเลือกที่หนึ่งครับธีรสินแดงดาครับ

ธีรสินแดงดานะครับเคยไปค้าแข้งที่ประเทศสเปนนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องลูกชิ้นครับ

คราวนี้คือต้องต้มให้ลูกกิน
หันไปมองน้ำปลาคือน้ำปลาก็ไม่มีแล้วค่ะ

ทำให้มันเค็มให้เอาใส่ข้าวต้มให้มันมีรสชาติอะ

เราจะต้มจะทำยังไงก็ได้ให้มันได้เยอะ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ไม้ ภายในเวลาสามนาทีมาลุ้นกันว่าทำได้

ขวัญใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
สองนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีครับแล้วก็ทำได้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะครอบครัวของป้าเทนจากจังหวัดตากนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ครึ่งทางแรกนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้ครึ่งทางหลังนะฮะ
จากเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับพุ่งขึ้นเป็นหนึ่งแสนบาท
ไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมจากเรื่อง จังหวัดตากครับ
พอดีเขามีงานเหมา เหมาทำบ้านตอนแรกเรามั่นใจตัวเองว่าเราทำได้ไง
ไปกู้เขามาประมาณสามหมื่นบาทเราเหมาทั้งของทั้งแรงจ่าย
ค่าลูกน้องบ้างอะไรบ้างซื้ออุปกรณ์บ้างแต่มันไม่ได้อย่างที่เราคิด
มันก็ขาดทุนไปเสียใจเหมือนเราเป็นผู้นำไม่ดี
แต่เราต้องสู้รู้สึกท้อแต่เราก็ถอยไม่ได้
ถ้ามีทุนสักก้อนนึงจะซ่อมแซมบ้านให้ลูกได้อยู่กับคุ้มฟ้าคุ้มฝน
ที่อยู่แบบ กินอิ่มนอนอุ่นอะไรก็นี่ก็พอใจครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ข้อมูลใดของจังหวัดตากไม่ถูกต้อง
ข้อสามครับ มีพื้นที่ติดกับจังหวัดอื่นเก้าจังหวัดครับ

ถูกไม่ถูก ถูก ถูก ถูก ผิดนะครับ
ข้อมูลใดของจังหวัดตากที่ไม่ถูกต้องนะครับ

สัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลากาไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
ปลาตะภาคส้มคือสัตว์น้ำประจำจังหวัดตาก
เอาล่ะเพิ่งพลาดไปหนึ่งข้อพ่ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะ
ลุ้นกันต่อว่าเขาจะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่จากเรื่องน้องแตนครับ
หนูก็อยากช่วยแม่ทำงาน แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยค่ะหนูรักพ่อกับแม่มากค่ะหนูอยากให้พ่อกับ
แม่อยู่บ้านที่ดีกว่านี้ค่ะ และ

นกที่อยู่บนเสื้อตัวนี้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่สี่สีน้ำตาลค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

ไม่เป็นไร
นกตัวที่อยู่บนเสื้อตัวนี้คือสีน้ำเงินครับ

รับทุนสะสมต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

เพราะว่ายังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะฮะ
ได้สิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน

ตอนนี้ต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ถ้าดอกแรกคุณไขแล้วคุณใช้เวลาไปเยอะ
อกที่สองจะกดดันทันทีนะครับ

ออกแล้วครับไปเลยแม่ต่อครับ
ออกแล้วครับ เชิญประจำที่ครับ มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับ
ว่าจะได้เงินโบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นโชคดีนะครับหนึ่งหมื่น เชียร์ลูกและตู้นี้นะครับโบนัสก็คือ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
บ อะมาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

มาดูซิว่าตู้โบนัสหลังตู้หมายเลขสอง

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ หนึ่งหมื่น
บาทอยู่นี่เองนะครับ
เอาละวันนี้นะครอบครัวของพ่อเทนนะครับ
จากจังหวัดตากนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
บาทพร้อมกับข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม

แล้วจริงแล้วเนี่ยคือ พอที่จะเป็นทุนขายของก่อนได้

เพราะอย่างน้อยถ้ามีอาชีพอยู่ตรงนั้นนะครับ

ยังได้เงินเข้ามาจะร้อยสองร้อยก็ยังดีเนอะ

วันนี้นึกว่าเรามาเปิดดวงและมาใช้โอกาสที่อยู่ตรงหน้านะครับ
พวกผมและทีมงานทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ยังไงคุณเป็นผู้นำแล้วก็ต้องเข้มแข็ง
แล้วก้าวผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้
ไม่มีพลังไหนที่ยิ่งใหญ่เท่ากับพลังใจจากครอบครัว
พลังที่ทำให้เทนและขวัญต่อสู้แม้ต้องเจอวิกฤตที่ท้าโถมเข้ามา
เรามาร่วมส่งพลังให้กับครอบครัวของเทนด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อย

ขออนุญาตฝากครอบครัวนี้ไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับคุณผู้ชม
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดพร้อมที่อยากจะช่วยช่วยเถอะครับ
เพราะว่าเขาลำบากจริงขอบพระคุณล่วงหน้าจริงครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมรายการของเรานะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

อุบัติเหตุกระดูกข้อหลังอ้าไปสี่ข้อครับ
เหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นะคุณที่จะเดินได้เขาว่า

ตั้งแต่ที่พ่อผมล้มไปก็แม่ต้องทำงานคนเดียว
เราต้องสู้ ไม่สู้ไม่ได้ชีวิตเราเป็นแบบนี้แล้ว
ทำตำป่นจำนวนสี่ถ้วยภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ จะได้เงินโบนัส ทำได้ทำได้ทำได้
หนึ่ง